คือสิ่งที่เป็นเนื้อหาที่จะถูกพูด

และคาดว่าคงจะถูกพูดอีกในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ
คำถามคืออาจารย์คิดว่าเนื้อหานี้เนี่ย
สามารถที่จะพูดได้ในสังคมไหมคะ

ศาลจะต้องเป็นคนพิจารณาว่าพูดได้หรือพูดไม่ได้
เพราะทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่พยานหลักฐานว่า
คำพูดทั้งหมดทั้งหลายแหล่เนี่ย
มันเป็นเข้าประกอบผิดกฎหมายไหม

ผมก็มองว่ามันไม่น่าจะชอบด้วยรัฐมนุนมาตราสาม

ถ้าเกิดมันผิดทุกอย่างก็ทำไม่ได้
ทีนี้มาตรการนี้มันไม่ใช่มาตรการลงโทษ

มาตราสี่สิบเก้าของรัฐมนูลเนี่ยห้ามไม่ให้กระทำห้าม
แต่นี่เมื่อเมื่อห้ามแล้วเนี่ยคุณยังกระทำอยู่
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายอื่นใช่ไหม
สิ่งที่ผมนำเสนอสารเนี่ย ผมไม่ได้การขัดแย้งกับใคร
หรือผมไม่ต้องการที่จะมีแต่ผมอยากให้มีบรรทัดฐานของสังคมว่าเมื่อ
รัฐธรรมนูญบัญญัติอย่างนี้ แล้วมีการกระทำแบบนี้
ถ้าคุณบอกท่านบอกศาลบอกทำได้คุณก็พูดไป
ถูกไหมถ้าธรรมนุนบอกทำไม่ได้ก็ต้องจบถูกไหมฮะ
เราต้องมีกติกาถ้าบ้านเราไม่มีกติกา

กติกาก็คือว่ากติกาที่ผมจะนำเสนอก็ต้องมีหลักฐาน
ให้สารเห็นว่า มันมีเหตุมีผลที่ศาลต้องนำมาตัดสิน
ค่ะอาจารย์ขอถามแทรกนิดเดียวคือถ้าอย่างนั้นเรา
ถ้าถ้าเราพูดถึงในมิติการเมืองล้วนนะคะ
มิติการเมืองล้วนเนี่ยจำเป็นที่เราต้องกลับไปสืบค้น
เช่นเดียวกันไหมว่าสารรัฐธรรมนูลซึ่งจะเป็นผู้พิจารณาคำร้องที่ว่านี้
มีที่มาอย่างไรเหมือนกันกับเวลาพิสูจน์ว่าเวทีนี้มีที่มาและผู้สนับสนุนอย่างไรอะค่ะ
คืออย่างนี้ฮะเรื่องศาลเนี่ยอย่าลืมว่าขบวนการศาลเนี่ยมันได้รับการเลือกมา
ถึงจะเลือกมาถูกไม่ถูกไหนเราก็ไม่รู้แต่ว่าแล้วเมื่อเรามีสารแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง
ใช่ไหมแต่กระบวนการทางการเมืองเนี่ยมันอีกส่วนหนึ่งคนละประเด็นกัน
กระบวนการทางการเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีที่มาที่ไปว่าอะไร
แต่ว่าการกระทำอะไรก็ตามถ้าไม่ชอบด้วยบทบรรยัติกฎหมาย
เรามีกฎหมายเช่นทุกอย่างถ้าปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยไม่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราสาม ค่ะ
เรื่องเกี่ยวสถาบันไม่มีเลยคุณก็ทำได้เต็มที่ถูกไหม
แต่เมื่อตราบใดมันมีกฎหมายบังคับอยู่แล้ว คุณจะไปทำเกินกฎหมายมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ถูก
ถูกไหมฮะ ที่อาจารย์ทัศพรบอกค่ะอะลายลักษณ์อักษรบัญญัติไว้เขียนไว้แล้วจริงๆ
อาจารย์อนุสรปิดท้ายให้หน่อยพรุ่งนี้อาจารย์คาดการณ์ว่ายังไง
เผลอๆจะเข้าที่อาจารย์เขาไปร้องนะคะ อืม ก็ผม
เท่าที่เมื่อกี้ได้คุยกับเด็กๆมาแล้วส่วนหนึ่งนะสำหรับการเตรียมการในวันพรุ่งนี้
อย่างที่รู้กันก็คือว่าผมนอกจากเป็นอาจารย์สอนหนังสือแล้วเนี่ย
ในการชุมนุมครั้งนี้ผมก็เป็นที่ปรึกษานะครับซึ่งขออนุญาตมหาวิทยาลัยไปแล้วก็มหาวิทยาลัยไม่อนุญาตนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับมีการนะฮะก็คุยกันระดับหนึ่งเพื่อที่จะนะฮะไม่ให้เกิดนะฮะการกระทบกระทั่งหรือว่าเหตุการณ์บานปลาย
ประเด็นก็อยู่ตรงนี้ก็คือว่านะครับข้อเรียกร้องกับประเด็นที่จะถูกนำเสนอก็จะมีสามเรื่องด้วยกัน
เรื่องที่หนึ่งก็คือจะว่าด้วยความไม่ชอบทำของรัฐบาลนี้ว่ามันมีที่มายังไงไม่ชอบทำแบบไหน
อันที่สองก็คือความล้มเหลวและไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลนะครับ
ยิ่งก็คือในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจหรือว่าดูแลปากท้องของผู้คนว่าเป็นยังไง
ส่วนข้อที่สามก็คือข้อเรียกร้องสิบข้อซึ่งก็จะมีการพัฒนาขึ้นมานะครับ
จากการเดิมทีที่พูดวันที่สิบซึ่งตอนนั้นก็จะระบุเป็นข้อ
เพียงแต่ว่ามันยังจะไม่ได้คล้ายกับว่ากลั่นออกมาว่าแล้วจะมีแนวทางนะครับ
ข้อเสนอขั้นตอนจะเป็นแบบไหนใช้ช่องทางอะไร
ก็เข้าใจว่าจะมีการพัฒนาข้อเรียกร้องตรงนั้นนะครับให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ซึ่งไอ้พัฒนาตรงนี้มันจะไม่ได้นำไปสู่คล้ายการจามคล้ายความรุนแรง
แต่มันคล้ายกับว่าการทบทวนมากขึ้นคิดมากขึ้น
ทำยังไงให้มันคล้ายกับว่าเป็นไปได้มากขึ้น
ภายใต้กลไกและกติกาที่มีอยู่
แล้วอย่าลืมนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ

ก็คือจะจะเดินใช่ไหมครับไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็จะยื่นนะครับข้อเรียกร้องนะครับ
ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องรับไปพิจารณาและดำเนินการต่อ
ก็แปลว่ายังเชื่อมั่นนะครับในกลไกกติกาที่มีอยู่
แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นเพียงแค่การใช้สิทธิ์นะฮะ
ของพลเมืองนะครับในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็น
ซึ่งอันนี้มันก็อยู่ในขอบเขตกฎหมายแล้วก็รัฐมนูลที่รองรับอยู่แล้ว
ฉะนั้นเนี่ยจะว่าไปก็คือว่าสถานการณ์วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
เหนือไปจากว่าจะมีคนมาจำนวนมากแล้ว
เราก็จะเห็นการคล้ายกับขยับไปครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ในการที่จะทำอย่างไรให้ข้อเสนอ สิบ ข้อตรงนี้ครับ
มันมีคล้ายกับว่าความเป็นไปได้ที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นชัดเจนขึ้น
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ไม่มีใครทราบว่าจะเกิดสถานการณ์ในลักษณะไหนนะคะแต่ดิฉันเชื่อว่าทุกฝ่ายเห็นตรงกันอยู่อย่างหนึ่งคือยังไงพยายามที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงและไม่ให้ใช้คำว่ามือที่สามมาเป็นข้ออ้างของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ
พรุ่งนี้เราติดตามกันได้กับไทยรัฐทีวีด้วยนะคะเพราะว่าเราจะรายงานตลอดทั้งวัน
แล้วก็คาดว่าอาจจะต้องข้ามคืนไปถึงวันที่ยี่สิบ